เมืองเจิ้งโจของจีนนั้นถือว่ามีธรรมชาติที่ค่อนข้างที่จะสวยงาม

ที่นี่ยังมีแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ให้ไปเยือนด้วย

ก็เลยเปิดเส้นทางบินตรงไปยังเมืองนี้นะคะ
ติดตามได้จากรายงานของคุณเขมิกาพรหมพันใจค่ะ
อุดมสมบูรณ์และงดงามราวสวง
วรรค์ สมชื่ออุทยานสวรรค์หยุนไถ่ซาน แหล่งท่องเที่ยวระดับ ห้าเอ
ของประเทศจีน สถานที่ท่องเที่ยว
คุณภาพระดับโลกจากการประเมินของการท่องเที่ยวจีนค่ะ รัฐบาลจีน
ระดับสถานที่ท่องเที่ยวเพื่อกระตุ้นให้ทุกเมืองบูรณะโครงสร้าง

ปโภคของการท่องเที่ยว และยกระดับระบบการบริหารจัดการต่างๆ ให้ดีขึ้น
ตัวนี้ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ หยวนหรือประมาณ หกร้อย บาทค่ะ
โดยเราจะโดยสารรถของอุทยาน
สำหรับทริปนี้จะพาเราไปจุดหนึ่ง
ที่เป็นไฮไลท์ของอุทยานคือโตรกผาศิลาแดง
ที่นี่ตั้งอยู่ใจกลางอุทยานค่ะ
เกิดจากการกัดซอกของสายน้ำ
และสีของหินทรายที่เห็นเป็นชั้นแดงคล้ายกับแกรนแคนยอน

จะเห็นเป็นร่องลึกสวยงามจับตา

ทำให้เราได้ดื่มดำกับธรรมชาติที่งดงามตลอดเส้นทาง
จะแชะภาพมุมไหนก็กดชัตเตอร์ได้ตามใจเลย

โดยเฉพาะตอนลัดเลาะริมผาหรือว่าลอดถ้ำ
เพดานบางช่วงอาจจะชนศีรษะได้
แม่น้ำสีฟ้าใสที่เห็นนี้
ไหลมาจากน้ำตกที่มีฟองน้ำใสสะอาดดุจดังสำลี

ก็จะเห็นสะพานหินข้ามแม่น้ำ
ซึ่งเป็นจุดที่ห้ามพลาดในการแชะภาพเป็นที่ระลึก

จุดนี้ระยะทางประมาณ สี่ กิโลเมตรได้
ซึ่งจุดสุดท้ายของการเที่ยวชมก็คือสรรเขื่อน
ที่นี่จะมีร้านขายของที่ระลึกให้ติดไม้ติดมือกลับไป
และก็มีกิจกรรมนั่งเรือล่องแม่น้ำ
ถ้าเป็นเรือธรรมดา สามสิบ หยวนต่อคน
สปีดโบ๊ท หนึ่งร้อย หยวนต่อคนค่ะ
นักท่องเที่ยวสามารถพักค้างคืนในอุทยานหยุนไถซานได้
ในที่พักโรงแรมระดับ สาม ดาวซะเป็นส่วนใหญ่
ราคา สองร้อยถึงสี่ร้อย หยวนต่อคืน
เนื่องจากที่นี่มีสถานที่เที่ยวอีกหลายจุด
อีกทั้งยังมีอาหารนะคะโดยเฉพาะผักที่มาจากธรรมชาติของที่นี่
ที่นี่เราสามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปีค่ะ
รับรองว่ามาแล้วคุ้มค่า
โดยเราสามารถบินตรงจากกรุงเทพมหานครมาที่เมืองเจิ้งโจ
โดยสายการบินไทยสมายสามเที่ยวบินต่อสัปดาห์
ใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่ ชั่วโมงค่ะ
และแม้ว่าเมืองเจิ้งโจจะเป็นเมืองรอง
แต่เมื่อบินมาลงที่นี่เราก็สามารถเดินทางต่อไป
ยังสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญในเมืองใกล้ๆได้
อย่างเช่นสารไข่ฟง วัดเส้าหลิน ศาลเจ้ากวนอู ถ้ำผาหลงเหมิน
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทราะทีวี
รายงานจากเมืองเจิ้งโจวประเทศจีน